ขยายประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของก่อนหน้านี้นะคะ
แถวภาคใต้โดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
มีการปฏิบัติการตรวจโควิดสิบเก้าแบบเชิงรุก
ก็คือไปดูว่ากลุ่มไหนชุมชนไหนมีผู้ติดเชื้อ
แล้วจับคนในชุมชนนั้นตรวจโควิดทั้งหมด
ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าที่จังหวัดยาลานะคะ
ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยมากถึง สี่สิบ ราย

หลังจากนั้นค่ะอยากจะได้รับคำยืนยัน

หลังจากที่พบป่วยพบผู้ป่วยโควิดเพิ่มเติมค่ะ
วันนี้มีการแถลงออกมาขออภัยนะคะ
เมื่อวานนี้มีการแถลงออกมาจากโฆษกสบคนะคะ
พูดถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดเกี่ยวกับข่าวว่า
พบผู้ติดเชื้อ สี่สิบ รายในยะลา
คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เพิ่มขึ้น

แล้วก็นำตัวไปตรวจที่ศูนย์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
จังหวัดยาลาซึ่งเป็นหน่วยย่อย
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะคะได้อธิบายเรื่องนี้นะคะ
หลังจากที่ศูนย์ที่ยาลาตรวจพบว่าเป็นบวก
หลังจากนั้นค่ะเอาเชื้อจากทั้งสี่สิบคนไปตรวจเพิ่มเติม
ที่ห้องแล็บศูนย์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดสงขลา
ผลอย่างไม่เป็นทางการออกมามันเป็นลบ
ทีนี้เห็นไหมคะยะลาเป็นบวก
ที่ขออภัยนะคะที่จังหวัดสงขลามันเป็นลบ
ทีนี้โฆษกสบคบอกว่าขอตรวจอีกทีแล้วกัน
ส่งส่วนกลางก็คือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
เพื่อทวนสอบทุกกระบวนการ
โดยสวบคเองจะยังไม่ประกาศให้ทั้งสี่สิบคน
เป็นผู้ป่วยที่พบใหม่จนกว่าผลแล็บที่
ก็คือจากส่วนกลางจะออกมาและย้ำว่า
ถ้าออกมาเป็นอย่างไรติดไม่ติด
ไม่มีการปกปิดข้อมูลอย่างแน่นอนนะคะ
ส่วนตอนนี้สี่สิบคนทำอะไรอยู่คือ
พอผลออกมาเป็นลบปล่อยกลับบ้านเหรอไม่นะคะ
ยังอยู่ในศูนย์กักตัวอยู่จนกว่า
ผลจะออกมาอย่างแน่นอน
ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เมื่อวานนี้นะคะตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้น
ย้ำว่าเป็นคนต่างด้าว
ที่ตรวจเจอโควิด สิบเก้า
เป็นผู้ป่วยใหม่สิบแปดรายด้วยกัน
คนต่างด้าวเหล่านี้ถูกกักตัว
ในศูนย์กักกันของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

แบ่งเป็นหญิงสิบเจ็ดค่ะชายหนึ่ง
มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มเติม
ในประเทศไทยตอนนี้หนึ่งรายและไม่มีผู้เสียชีวิต
จำนวนที่ดิฉันอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสิบแปดรายเนี่ยนะคะย้ำว่าเป็นต่างด้าวที่เราพบในประเทศไทยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะแสดงว่าเมื่อวานนี้เอานับเฉพาะคนไทยนะ ไม่มีผู้
ผู้ป่วยสะสมทั้งหมดตอนนี้นะคะ

กลับบ้านได้แล้ว สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ราย
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบสามรายนะคะ
เสียชีวิตสะสมตัวเลขนี้ยังเป็นตัวเลขเดิมนะคะ
สำหรับคนต่างด้าวที่ตรวจพบโควิด สิบเก้า

โศกสวบคยืนยันว่าจะใช้หลักมนุษยธรรม

ใครป่วยต้องรักษา
สำหรับผู้ป่วยในกลุ่มก้อนเดียวกันนะคะ
ในจำนวนนี้มีรวมนะคะ
ประมาณหกสิบรายด้วยกันค่ะ